มาต่อกันที่รายละเอียดคำแถลงการของ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ

หลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดอำภาวัน
ลงแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างสงบค่ะ
จากอาการอาภาษณ์ของพระธรรมสิงหบุราจารย์
หรือหลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโม
เจ้าอาวาสวัดอำภาวันในจังหวัดสิงห์บุรี
ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
ล่าสุดทางโรงพยาบาลได้ออกแถลงการใจความว่า
ตามที่พระธรรมสิงหบุราจารย์
หลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโมวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรี
เข้ารับการรักษาอาการอาภาษณ์ในโรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน
ด้วยอาการหอบเหนื่อยจากโรคปอดอักเสบ
โดยคณะแพทย์ได้ถวายการรักษา
ด้วยยาปฏิชีวนะและออกซิเจนนั้น
ต่อมาโรครุนแรงขึ้น
ได้ถวายการช่วยหายใจและถวายการรักษาประคับประคอง

ด้วยเครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอด
ถวายการรักษาทดแทนไต

จนต้องมีการถวายเลือดและเกล็ดเลือด
ในที่สุดการทำงานของอวัยวะต่างล้มเหลว
ไม่สามารถถวายการรักษาประคับประคองต่อไปได้
พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม
ถึงแก่มรณภาพอย่างสงบในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที

ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล